ก็อย่างที่ได้รายงานกันไปนะคะว่าวันนี้เจ็ดโมงเช้าก็จะเป็นพิธี
ในการเคลื่อนขบวนอัฐิของหลวงพ่อคูณ
เพื่อที่จะไปทำพิธีลอยอังคารแล้วก็ลอยเท่าอัฐิ
ขบวนนี้จะเคลื่อนไปตามเส้นทางไหนอย่างไรบ้าง
คุณผู้ชมติดตามจากรายงานกันเลยค่ะ
เช้าวันที่ สามสิบ มกราคม สองพัน
จะมีพิธีทำบุญอัฐิครูใหญ่และครูใหญ่พระเทพวิทยาคม
หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ และมอบอัฐิให้แก่ญาติครูใหญ่
จากนั้นจะเดินทางไปจังหวัดน้องคาย
ตามกำหนดการขบวนเท่าอัฐิหลวงพ่อคูณ
จะเดินทางมาถึงลานท่าเรือหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อย
ตามลำน้ำโขงหรือนรขหนองคาย
ในเวลาประมาณ สิบนาฬิกา
โดยจะถวายพระทหารเพลแด่พระภิกษุสามเณรก่อน
แล้วจึงจะนำหีบเท่าอัฐิหลวงพ่อคูณ

ซึ่งมีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สี่รูป
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น
และเจ้าหน้าที่อื่นรวมไม่เกินสิบห้าคน
จากนั้นเคลื่อนขบวนเรือทวนน้ำไปยังสะพานมิตรภาพไทยลาว
โดยมีเรือเจ้าท่านำเรือลอหนึ่งหก
ตามด้วยเรือตำรวจน้ำและเรือของเอกชน
ระยะทางประมาณ ห้า กิโลเมตร
ใช้ความเร็วประมาณ สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เพื่อให้ประชาชนสองฝั่งไทยลาวได้มีโอกาสกราบไหว้
แล้วจึงหันเรือกลับไปประกอบพิธีลอยอังคาร

ให้เรือวนทวนเข็มนาฬิการอบพระธาตุกลางน้ำสามรอบ
ทำพิธีโปรยเท่าอัฐิทั้งหมด คาดว่าจะใช้เวลาทั้งหมดประมาณ
คายขอความร่วมมือประชาชนที่จะเข้าร่วมกราบไหว้เท่าอัฐิหลวงพ่อคูณ
แต่งกายโทนสีขาวชุดสุภาพสำรวม
และไม่เข้าใกล้แท่นวางกล่องบรรจุอัฐิมากเกินไป

ขอให้ประชาชนร่วมอธิษฐานจิต
เพื่อน้อมส่งหลวงพ่อคูณในวาระสุดท้าย